มีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งเขาขายที่ดินเป็นสวนทุเรียนให้กับคนอื่นไปแล้ว
แต่คิดได้อยากได้คืน อยากได้คืนทำไงล่ะไปตัดน้ำปลาปลาของเขาซะเลย
เขาจะได้ออกนอกพื้นที่ไป เพราะว่าเขาไม่ยอมขายคืนให้กับตัวเองนะคะคลิป
คลิปนี้เป็นเรื่องราวที่โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
คุณนันทินาขออภัยนะคะคุณนันทิยาชัชนันชัยกุล
เขาโพสต์ไว้แบบนี้เขาบอกว่าขณะที่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ดอนสร้อยทอง
ตำบลน้ำผู้อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีกลั่นแกล้งเขาค่ะ
บอกว่าตัดน้ำปลาปลาหมู่บ้านเพื่อให้ครอบครัวของเธอ
ย้ายออกจากหมู่บ้าน
ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังบอกว่าปัญหาเกิดจาก
เธอไปตกลงซื้อที่ดินสวนทุเรียนแปลงนี้มาจากนายสารวุฒิดอนสร้อยทอง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามทำสัญญาจะซื้อจะขายห้าล้านเจ็ดแสนบาท
จ่ายมัดจำไปแล้วด้วยนะแต่ภายหลังนายสารวุฒิอยากจะยกเลิกสัญญา
ไม่อยากขายแล้วเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เป็นที่มาของการกลั่นแกล้งต่าง
ซึ่งไปร้องเรียนหน่วยราชการหลายแห่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยทำยังไงล่ะก็เลยร้องเรียนโลกโซเชียลมีเดียซะเลย

ด้านนายสารวุฒิผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านกลั่นแกล้ง
บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะนางนันทิยาผิดสัญญา
จะซื้อจะขายที่ตกลงไปกัน ห้าล้านเจ็ดแสนบาท
บอกเลิกสัญญาจะคืนเงินมัดจำก็ไม่ยอมอีก
กลับอ้างถึงสามีบอกสามีตัวเองเป็นนายตำรวจ
ยศผู้กำกับคมขู่คืน
และก็ยังโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย

ซึ่งได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวนันทิยา
ในข้อหามินประมาททางคอมพิวเตอร์แล้วด้วยนะคะ

ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านกันก่อนละกันค่ะ
ปัญหาแรกเกิดมาจากความไม่พอดีความอยากได้
ไม่เป็นไปตามคำพูดข้อตกลงในการซื้อขาย
ครบถ้วนแล้ว ปัญหาที่สอง
คือคิดว่า ร่วมกับ คู่สมรสของตนเนี่ย
เป็นผู้กำกับ เคยพูดข่มขู่
เคยพูด ลักษณะการใช้อำนาจของ นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เพื่อต้องการ ดิสเครดิตผมและก็ต้องการให้ผมเกรงกลัว
ขณะที่พันเอกกิติศักดิ์เสรณีผู้บังคับการ
ชุดรักษาความสงบจากมณฑนทหารบกที่สี่สิบห้าค่าย
วิภาวดีรังสิตสุราธานีนะคะบอกว่า
มีการตรวจสอบข้อที่จริงร่วมกับตำรวจแล้ว
ที่ผ่านมามีการตั้งกรรมการจากฝ่ายปกครอง

เชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยเพื่อหาทางออก

ก็คือนางนันทิยาไม่เคยมาร่วมเจรจาเลย
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีก็เลยกำชับ
ให้เรียกทั้งคู่มาพูดคุยอีกครั้ง

ต้องมานะสองฝ่ายทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นางนันทิยา
ซึ่งตกลงจะซื้อจะขายกันเนี่ย
สิงหาคมมาเจอกันมายุติปัญหาพร้อมกันค่ะ
ค่ะ เป็นความจริงหลังโซเชียลเนาะนะคะ
ขอให้หลังจากนี้มีการเจรจายอมความกันได้นะคะ